ช่วงนี้ไปดูข่าวนี้ช่วยดูที่ว่าถนนตรงนี้มันคือที่ไหน
ทำไมคนกลุ่มนี้ไปปิดถนนทำเป็นจุดแข่งรถ
มาครบองค์ประกอบรถแข่งคนขับคนเชียร์รวมทั้งคนตีธงให้สัญญาณครับ
ดูเอาละกันคุณผู้ชมเห็นไหมมีคนปล่อยรถด้วย
รถมาครบคนเชียร์ครบนี่ฮะนี่คือกลางดึกวัยรุ่นกลุ่มนี้
นักแข่งกลุ่มนี้ยึดถนนหลวงทำเป็นสนามแข่งรถซะอย่างนั้น นะฮะ ครับ
ถนนเหมือนจะเพิ่งสร้างเสร็จแต่มันก็เปิดใช้แล้วนะ

แต่ไม่แน่ใจว่าพิกัดอยู่ตรงไหนอย่างไร
แต่ว่าทำไมมาใช้เป็นสนามแข่งรถประลองความเร็วแบบนี้
อย่างที่บอกองค์ประกอบครบเหลือเกินรถแข่งคนขับคนเชียร์คนตีทงปล่อยสัญญาณให้รถไปนะครับ
โอ้โหนี่แข่งกันเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
แต่ก็มีคลิปนี้ออกมานะฮะพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไป
เอ๊ะตำรวจท้องที่ทำอะไรกันอยู่ทำไมปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้รอดสายตาตำรวจได้อย่างไรนะฮะก็คงต้องฝากตรวจเช็คซิว่าตรงนี้มันคือที่ไหนแล้วตำรวจ ได้ออกไปตรวจสอบหรือเปล่านะฮะแล้วก็น่าจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายได้เพราะนี่